มาดูอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะเตือนใจค่ะ
จุดด้วยกันนะคะจุดแรกเนี่ยก็คือที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ

คือเขาวิ่งไปในขณะที่นำผู้ป่วยฟอกไต
จะไปส่งที่โรงพยาบาลแต่ไปเกิดอุบัติเหตุกลางทางนะคะ
ก็คือไปชนกับผู้หญิงสองคนที่ขี่รถจักรยานยนต์มา

เหตุสลดเกิดขึ้นที่จุดกลับรถบนถนนมิตรภาพนะคะ

ที่เกิดเหตุพบรถกู้ชีพเทศบาลตำบลบ้านธาตุค่ะ
จอดอยู่สภาพด้านหน้ามีร่องรอยถูกชนได้รับความเสียหาย
ห่างออกไปพบรถจักรยานยนต์สีแดงดำ
ล้มอยู่สภาพพังทั้งคันค่ะ
และกลางถนนพบนางสาวสมหมายอินลา
และนางสาวบุญแถวตัตตะโส
คนขี่และคนซ้อนรถจักรยานยนต์นอนเสียชีวิตค่ะ

คนขับรถกู้ชีพระบุว่าก่อนเกิดเหตุ
กำลังขับรถเอาผู้ป่วยไปฟอกไต
ที่สวนฟอกไตเอกชนในตัวเมืองอุดร

ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ตัดหน้าแบบกระชั้นชิด
เขา ย้ำแบบนี้ ว่าเบรกไม่ทันจริงแซงขึ้นมาสองคัน

จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตทั้งสองคนค่ะ
อีกหนึ่งจุดที่นครศรีธรรมราชเกิดอุบัติเหตุ

ในตำบลโพทองอำเภอท่าสาราค่ะ
ร้านค้าซึ่งอยู่ติดกันอยู่ริมถนนเนี่ย

เสียหายค่ะเข้าของกระจัดกระจายพังไปหมดเลย
ส่วนรถที่เข้าไปชนเป็นรถสีขาว

และตัวรถก็มุดเข้าไปจอดอยู่ในร้านถ่ายรูป
แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ว่าสาเหตุจะเกิดจากคนขับรถกระบะสีขาว

เหตุการณ์นี้นับว่าเคราะห์ดีจริง
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
อย่าลืมนะคะอุบัติเหตุเกิดจากความประมาทส่วนหนึ่ง
และก็เกิดจากความมั่นใจว่าตัวเองเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางหรือสุขภาพด้วยนะ